บัดรอบกรุงวันนี้พาไปทานข้าวโพดผัดเนย
โปะด้วยวิปครีมข้าวโพดเนยนี่มันก็หอมอร่อยอยู่แล้ว
มันเจอวิปครีมเข้าไปมันจะขนาดไหน

พร้อมกันค่ะ

โอ้ยจริงผมก็กลืนน้ำลายดังเอือกเลยสุภาษารา

แล้วดูน่ากินน่าทานสุภาษาเขาใส่อะไรลงไปบ้างเนี่ย

ผัดใส่เนยใส่นมโปะด้วยวิปครีมจุก

ใส่นมเยอะ

มันนะมันมันนะใส่นมเยอะเนี่ย อ้าวร้านนี้ร้านไหนเดี๋ยวจะเลยกันเลยเถิดกันไปใหญ่ ฟู่เฉิงข้าวโพดไฟลุก ฟู่เฉิง ใช่ ครับ อ๋อเหรอ ชื่อดีนะ

ผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าเขาใส่เบคอนลงไปแล้วมันจะเวิร์ก

มันจะเป็นอาหารฝรั่งนะ เออมันออกไปในทางนั้นเลยนะ
นี่ดูข้าวโพดเผาเอาไปเผาก่อนด้วย

เออ เอาราคาราคา ราคาเป็นไง
บาทเองอะ ฟู่เฉิงข้าวโพดไฟลุกอยู่ที่ไหน โอ้โห ตลาดนี้ดังมากตอนนี้จอร์ดแฟร์ อ๋อเหรอ
จอร์ดแฟร์จอร์ดแฟร์อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะ
เคยไปเหรอ เป็นไงบ้าง เคยไปค่ะสองรอบแล้ว
ดีมากของทานของกินเยอะมากจริง
อยากให้ไปนะสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ โอ้โหเนี่ยคลิปนี้ขอบคุณเลยนะคะ คลิปได้จากติ๊ก ครับ
Food Block บี เค เค ค่ะ ไปไปไป อุ้ยต้องไปลองทานแล้วเนาะ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัด
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ